บุญข้าวสากหรือบุญข้าวสลาก คืองานบุญเดือนสิบหรือเทศกาลศาสตร์ในภาคอีสานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผีบรรพบุรุษรวมทั้งผีไม่มีญาติทั้งหลายและยังเป็นการทำบุญกลางพรรษาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ในคราวเดียวกัน
ชาวบ้านจะจัดแบ่งอาหารออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกเพื่อนำไปถวายพระ เรียกว่า ห่อข้าวใหญ่ ประกอบด้วยอาหารพื้นถิ่น เช่น ข้าวเหนียว ปลาย่าง เนื้อย่าง ไก่ย่าง และแจ่วบอง หรือน้ำพริกห่อเล็กๆ
ส่วนที่สองเรียกว่าห่อข้าวน้อยประกอบด้วยอาหารคาวหวานอย่างละเล็กละน้อยสำหรับจะได้อุทิศให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ
ชาวอีสานเชื่อกันว่าหากผู้ใดไม่ได้ทำบุญข้าวสากถือว่าไม่กตัญญูต่อบิดามารดาและญาติผู้ล่วงลับ